เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณตาคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วอยู่ที่พยาว
คือคุณตาแกก็หลงลืมหายจากบ้านไปเนี่ยเจ็ดแปดวัน
หายังไงหาไม่เจอจนกระทั่งญาติญาติเนี่ยไปเห็นร่องรอยแถวท่อระบายน้ำข้างทาง
มันดูผิดปกติอืมลองมุดเข้าไปดูคุณเขียนมาสอนโอ้โหนะ
เข้าไปสักสามสิบเมตรนะแต่แต่มันลึกเนี่ยท่อเนี่ยประมาณสามเมตร

นอนคุดคู้อยู่ในท่อค่ะต้องใช้รถแบ็คโฮลขุดแล้วก็ช่วยนำตัวออกมานะคะ
คือที่สำคัญคือแกไม่เสียชีวิตนะฮะนี่อยู่ในนั้นนะครับ

เพราะว่าโดนแสง
เสื้อผ้าหลุดลุ้ยหมดแล้วนะก็ต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยเพราะว่าคุณตา
เห็นไหม ตอนเราขึ้นมาได้เนี่ยฮะโอ้โห อายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ
ทุกผู้ชมครับนี่นะฮะคุณตาที่จังหวัดพยาวนะครับ
แบ็คโฮเนี่ยมาขุดท่อระบายน้ำข้างทางแล้วก็นำตัวขึ้นมา
ช่วยกันดึงขึ้นมานะครับหายจากบ้านไปแปดวัน นะ ค่ะ
นี่ตอนขุดฮะโอ้โหที่แกนอนเนี่ย เห็นไหม อยู่ในท่อแบบนี้ค่ะ
คือตรงนี้มาขุดตรงจุดที่แกนอนคุดคู้อยู่ในท่อระบายน้ำ
แต่ความจริงจากปากท่อเนี่ย โอ้โหที่ที่ญาติเขา กว่าจะมาถึงตรงเนี้ย
เอ๊ะทำไมมันดูร่องรอยแปลกแล้วก็มุดมุดเข้าไปดูอะ
เอ้า ตาแกนอนอยู่ตรงนี้ ก็ชี้จุดชี้เป้า ค่ะ
รถแบ็คโฮก็มาขุดนะฮะแล้วก็ช่วยดึงตัวแกขึ้นมานี่ครับ
โอ้โห คลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสโพสต์เอาไว้นะครับ
ระบุข้อความบอกว่าคุณตาหายตัวไปแปดวัน
ลูกหลานตามหาสุดท้ายเจออยู่ในท่อ
ชาวบ้านช่วยกันขุดท่อลึกลงไปสุดท้ายเจอตาอยู่ด้านใน
แต่คุณตาแกมีอาการหลงลืมค่ะเดี๋ยวเราไล่ไล่ให้นะฮะ
ว่าตอนนี้ตาแกเป็นยังไงบ้างนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้เองครับ
หมู่บ้านห้วยลึกหมู่หกตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
คุณตาท่านนี้นี่ฮะที่ไปขุดช่วยกันเนี่ยชื่อนายมานามสกุลสุขัง
เขาเรียกกันว่าตามาอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับเป็นชาวบ้านห้วยลึกนะครับ
คุณจรัสพงศ์เสมอเชื้อ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดพยาว
ไปตรวจสอบพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นท่อระบายน้ำที่ฝังขนานไปกับถนนสายแม่ต่ำแม่ใจนี่ฮะ
ปากท่อลักษณะเป็นแบบนี้เห็นไหมลึกเข้าไปนู้นนะคุณเขียนมาสอน
ค่ะ โอ้โหเนี่ยคือพวกนี้มันยิ่งลึกยิ่งแคบ
อากาศยิ่งน้อยใช่ไหมอากาศมันยิ่งน้อยลงน้อยลง
ตาแกอยู่เข้าไปลึกสักสามสิบเมตรนะครับ ท่อระบายน้ำตรงนี้
อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านห้วยลึกนะครับท่อฝังอยู่ห่างจากถนนสักสิบเมตร
ปากท่อเป็นหลุมลึกมีย่าขึ้นปกคลุมนี่ฮะ
ข้างในก็เป็นพวกดินพวกโครนนะครับนางฟองคำใจเย็นอายุห้าสิบแปดปี
เป็นชาวบ้านห้วยลึกที่ไปช่วยค้นหาจนเจอคุณตามาเนี่ย
บอกว่าตอนตีสามวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตีสามวันนั้นนะครับตามาเนี่ย
แกเดินหายออกจากบ้านไปนะบ้านเนี่ยอยู่กับลูกหลาน
แต่ครอบครัวก็คิดว่าเออสงสัยเดินไปไล่ไปนาตามปกติมั้ง
ค่ะอ่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรกันนี่ตามคำบอกเล่าของนางฟองคำนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่ จนแปดโมงเช้าของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
วันรุ่งขึ้นครอบครัวก็เริ่มเป็นห่วงแล้ว
เพราะตามาแกยังไม่กลับบ้านนะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็ระดมชาวบ้านสี่สิบกว่าคน ช่วยกันออกค้นหาทั้งวันทั้งคืน
แต่ก็ไม่เจอตัวนะฮะคือปกติคุณตามาแกเป็นคนชอบดื่มเหล้า
มีโรคประจำตัวโรคชราด้วยมีอาการหลงหลงลืมลืมด้วย
ครอบครัวก็ยิ่งเป็นห่วงสุดท้ายหายังไงก็ไม่เจอ
ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด ของพื้นที่ตามถนนหนทางต่าง
นี่ฮะ เจอภาพตามาแกถือจอบครับ แล้วค่อยๆเดินไปตามถนนสายแม่ต่ำแม่ใจ
นี่ฮะก็ไม่รู้เป็นช่วงวันไหนคืนไหนแต่ว่าเจอ ค่ะ
เจอที่ว่าหายจากบ้านแล้วหาไม่เจอเห็นไหมฮะ
เป็นโรคชะลาด้วยครับแล้วก็มีอาการหลงลืมด้วย
อายุเจ็ดสิบสามปีเดินถือจอบฮะ ใช่ค่ะ
เดินไปตามถนนเนี่ยถนนเส้นที่มีท่อระบายน้ำนี่แหละ
ก็ค่อยเดินไปเรื่อยอยู่ริมถนนคนเดียวแบบนี้นะคะ
เห็นไหมฮะ คือต่อให้มีรถผ่านไปผ่านมาก็อาจจะไม่ได้เอกใจว่า
ตาแกมาเดินทำอะไรไม่รู้ว่าตาแกหายตัวจากบ้าน นะฮะ
ครอบครัวก็ตรวจสอบแล้วเจอภาพนี้นะครับ ก็ปรากฏในกล้องวงจรปิดนี่แหละ
ใส่เสื้อยืดนะกางเกงคล้ายกางเกงขาก๊วยเดินไปตามถนนนะครับ
สุดท้ายเนี่ยไล่กล้องวงจรปิดไปเรื่อยนะครับไปเจอคุณตามา
นอนอยู่บนถนนฝั่งเลนซ้ายนะครับ นี่นะฮะแล้วก็
ไป ไปช่วยกันค้นช่วยกันตามหาฮะ ระดมชาวบ้านช่วยกันค้นหาตามจุดสุดท้ายที่เจอแกว่า
แกไปนอนบนถนนอยู่เลนซ้ายของถนน ค่ะทีนี้ค่ะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์น่ะนะคะ
จอบที่คุณตาถือค่ะ ตามภาพในกล้องวงจรปิดน่ะนะคะ ครับ
มันไปตกอยู่ มันไปตกอยู่ข้างทาง ห่างจากจุดที่คนขับรถเบเกอรี่บอกว่า อืม
เจอคุณตานอนอยู่ข้างทางคนขับรถเบเกอรี่บอกเห็นให้ข้อมูลว่าเห็นคุณตานอนอยู่ข้างทาง
แล้วเหมือนกับอุ้มไปนอนข้างทางอะค่ะอุ้มเข้าข้างทาง แต่ชาวบ้านไปหาตรงนั้นก็ไม่เจอ
ไม่เจอค่ะอืมทีนี้ค่ะเจอจอบเจอจอบเจอจอบห่างจากจุดที่คุณตานอนอยู่ข้างทาง
ประมาณห้าร้อยเมตร ทีเนี้ยก็กระจายกำลังค้นหาค่อยๆหาตามจุดต่างๆนะคะ ครับ
ค่อยแกะรอยไปเรื่อยจนเช้าวันนี้ ออกตามหากันอีกรอบหนึ่ง
ไปเจอท่อระบายน้ำริมถนนสายแม่ต๋ำแม่ใจ ห่างจากจุดที่เจอจอบห้าสิบเมตรค่ะ ครับ
ปากท่อมีหลุมลึกและมีรอยคล้ายคนมุดเข้าไปในท่อ ใช่ค่ะ อุ้ย
เขาก็เลยสังเกตว่าเอ๊ะปากท่อแปลกเหมือนกับมีรอยรอยคนมุดอะ
เหมือนกับมีการเกลี่ยพื้นที่กระจายกระจายอะไรตรงนั้นอะนะคะ ครับ
ก็เลยสันนิษฐานว่าคุณตาคงจะมุดเข้าไปในท่อ ชาวบ้านมุดตามเข้าไปดูเลยนะคะ
มุดเลยนะฮะ นี่นี่ เออ มุดตาม เนี่ยมันมีรอยเหมือนคนคนเข้าไปไงฮะ
เหมือนมีรอยเท้าเหมือนมีรอยเอามือแบบขุดปาดดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชาวบ้านตามเข้าไปเลยแล้วเจอรอยเท้ารอยมือของคนอยู่ด้านในจริง
มีดินอยู่ในท่อนะคะและความกว้างแค่นี้เองคุณผู้ชม อืม
ความกว้างประมาณสักสามสิบเซนติเมตรอะค่ะ ชาวบ้านมุดเข้าไปดู
มองเข้าไปด้านในแล้วเห็นว่าคนนอนขดอยู่ด้านในคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ ประสานรถแบ็คโฮนะคะ ให้มาขุดจุดตรงนี้ ครับ
ใกล้ใกล้กับรอยต่อของท่อมันจะมีโพรงอะค่ะครับนี่ค่ะแบ็คโฮมา
ก็ขุดนะคะ ตอนที่ลงไปในท่อนะคุณผู้ชมที่บอกว่าชาวบ้านมุดเข้าไปดูนะคะ
ครับก็ต้องเฟ้นหาชาวบ้านที่ตัวเล็กเล็กด้วยนะต้องให้ดินมันเยอะใช่
มันเหลือช่องนิดเดียว ต้องให้คนตัวเล็กเล็กอะ มันดินมันคงไหลมาตามน้ำอะ
ต้องหาอาสาที่เป็นคนตัวเล็กหน่อยลองมุดเข้าไปดูหน่อย
มันแคบด้วยนะคะครับแนวท่อระบายน้ำยาวประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเมตรนะคะ
จากจุดที่คุณตามุดลงไปในท่อกับจุดที่พบระยะทางเนี่ยมันห่างกันประมาณสามสิบเมตร ครับ
รถแบ็คโฮลขุดลงไปลึกประมาณสามเมตรนะคะ ตอนชาวบ้านเจอในท่อระบายน้ำเนี่ยค่ะ ครับ
พอขุดดินออกนำตัวคุณตาออกมาในสภาพที่นอนขดอยู่เนี่ยนะคะคุณตาคืออิดโรยมากคุณผู้ชมอืม
ผอมเลยนะคะไม่ได้กินอะไรเจ็ดวัน ก็ตั้งแต่วันที่หายออกจากบ้านอะ
ไม่ได้กินอะไรเลยเจ็ดวัน ใช่ค่ะ โอ้แต่แสดงว่าอยู่ในท่อนี้ก็วันสองวันนะ
กางเกงคุณตาก็หลุดหายนะคะเพราะว่าเปรียบเทียบภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณตาเดินอยู่ริมถนน
คุณตาก็ใส่กางเกงปกตินะคะแต่ตอนที่เจอคุณตาอยู่ในท่อกางเกงไม่อยู่แล้ว ครับ
แกเอาขบกมาตัวเอง ก็ตอนนั้นพอดีขบกนะ
ก็เลยสงสัยเสาะสังเวชดูแต่มัน เขาบอก

ผู้ใหญ่บ้านห้วยลึกนะฮะนี่ฮะผู้ใหญ่กัญญานะครับ

หลังจากเจอตาเนี่ยโอ้โหครอบครัวดีใจมาก
ก็รีบพาตาไปส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ร่างกายตาแข็งแรงดีอาการปลอดภัยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่กัญญาฝากแจ้งนะฮะเผื่อท่านดูข่าวแล้วแบบเป็นห่วงนะฮะ
ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับตอนแรกขึ้นมาก็อ่อนแอหน่อย
เพราะว่าโอ้โหดินโครนทั้งนั้นข้างในอากาศหายใจมันก็น้อย
โชคดีตรงโพรงตรงท่อที่ตามาแกไปหยุดอยู่
มันมีลักษณะเป็นโพรงที่พอมีอากาศหายใจเข้ามาได้ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับคือเรื่องนี้เนี่ยทางครอบครัวคุณตามาก็เลยฝากเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ
ครอบครัวที่มีผู้สูงอายุแล้วผู้สูงอายุท่านนั้นมีอาการหลงลืมเนี่ยประมาทไม่ได้จริงนะฮะ
วันแรกเนี่ยคิดว่าเออสงสัยแก เดินไปนาไปไร่แล้วมั้ง ปรากฏว่าโอ้โหหายไปเลยแปดวัน
เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมคุณตาให้กันแล้วกันนะฮะ อยากคุยกับคุณตาเหลือเกินว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย นะคะ
ตอนนี้คุณตาปลอดภัยแล้วนะคะ